กลับมามันกันต่อเลยดีกว่านะครับกับรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
กลับเรียนท่านผู้ชมนะครับว่าเราสดตรงจากที่
เราอยากจะเชิญชวนให้แฟนมวยทุกท่านมาที่นี่
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอัธรสนะฮะความมันไม่ว่าจะเป็นแสงสีเสียงที่นี่

เอาละครับเราไปทำความรู้จักกับนักชกในมุมน้ำเงินกันเลยดีกว่านะครับ
คนนี้มาจากอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์
ชกมาแล้ว เจ็ดสิบเอ็ด ไฟต์ชนะ ห้าสิบ ไฟต์เสมอ หนึ่ง ไฟต์และแพ้ ยี่สิบ ไฟต์ครับ
ฝ่ายของสุขริมประวัติศาสตร์สุขริมประวัติศาสตร์
Professional record ห้าสิบ win ยี่สิบ losses and one.
ยกมือด้วยกันและต้อนรับ
โดดเด่นเทศบาลจานแสนชัย
มาถึงมุมแดงนะครับคนนี้มาจากอำเภอโนนไทย
จังหวัดนครราชศรีมานะครับชกมาแล้ว ห้าสิบสาม ไฟต์
ชนะ สามสิบเอ็ด ไฟต์เสมอ สี่ ไฟต์และแพ้ สิบแปด ไฟต์ครับ
And his opponent fighting of the red corner from Nakhon Ratchasima province, and his professional record thirty win, eighteen losses and four draw. Please welcome Popeye สมศักดิ์ก่อสร้าง.
เราเดินทางมาถึงคู่ที่ สาม ของรายการนะครับ

จะเจอกับโดดเด่นเทศบาลจานแสนชัยครับ
คู่ที่ผ่านมาคว้าเงินรางวัลไฟเตอร์ไปครองครับ

และคู่ที่ผ่านมาก็เป็นชัยชนะของเฉลิมเกียรติเบสราชพฤกษาครับเอาละครับ

ป๊อปอายสมศักดิ์ก่อสร้างครับ
นักชกในมุมแดงวันนี้ต่อน้ำหนักให้กับโดดเด่นเทศบาลจานแสนชัย
หรือว่าโดดเด่นปชัยสงครามครับ

ทางด้านโดดเด่นครับ
นายชัยวัฒน์สิงห์ทองจากตำบลแขนแตก
อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับ

ส่วนสูงครับหนึ่งร้อยหกสิบสามเซนติเมตร

แฟนมวยไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ต้องคุ้นหน้าคุ้นตาเขาเป็นอย่างดีเลยครับ
เพราะว่ามาชกที่นี่สองครั้งครับกับทางด้านกิ่งเพชรยอพญายุง
เสมอหนึ่งครั้งแล้วก็ชนะกิ่งเพชรในไฟล์ล่าสุดครับ
ชื่อจริงชื่อนายพัศกรกุลสันเทียครับ
จากตำบลสำโลสำโซงอำเภอโนนไทยนครราชสีมา สิบเก้า ปีครับ

ทางด้านป๊อปอายเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายปยุทธภูมิอสมิลาครับ
คนที่ขึ้นไปถอดมงคลให้กับป๊อปอายนั่นก็คือ
รุ่นพี่ในค่ายครับทุ่งมนต์สิงหเดชายิมครับ
เพิ่งจะโชว์ฟอร์มดีมาดมาดเมื่อวานนี้เองครับ
แต่ได้ได้ของที่ระลึกนะครับ
บริเวณหัวคิ้วทางด้านซ้ายครับ
เป็นเรื่องธรรมดาของเกมกีฬาการต่อสู้ครับ
สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยกีฬามวยไทยนี่
อาจจะต้องแลกมาด้วยเลือดครับ
หรือว่าการเจ็บตัว
โอ้แต่เมื่อคืนนี้เขาคว้าซุปเปอร์โบนัสไปครองเลยครับ
ครับ คู่ค้ำของรายการครับ
คู่นี้มีการต่อน้ำหนักให้แต่ไม่ต่อสรีระครับ
ดเด่นนั้นประเภทบู๊แหละครับ
พยายามจะเบียดเข้ามาป๊อปอายก็สไตล์เดียวกันครับ

เออนี่ครับซ้ายหน้าของทางด้านโดดเด่น เอาละครับมี
ดีเหมือนกันครับโดดเด่นขยับมาวาง

จะขยับครับโดดเด่นเล่นไปที่ช่วงล่าง

โอ้โห หน้าเตะถากใบหน้าไปครับ
ต้องบอกว่าโดดเด่นนี่เป็นมวยที่ท่าทรหดดีครับ
เคยโดนฟันศอกชนิดฟันหักโอ้โห
กลางเวทีมาแล้วแต่ก็พลิกสู้เอาจนชนะได้นะครับ
วันนั้นนี่ต้องบอกว่าไม่ใช่ฟันหักธรรมดาแล้วครับ

จุดเปลี่ยนหรือเปล่าเดี๋ยวจับตาดูครับ
พยายามจะขยับเข้ามาสายวัดระยะทำลายจังหวะของ
ป๊อปอาย อายดึงนิดนึงพยายามตัดล่าง โอ้แล้วตบนี่ครับหมัดหนึ่งสองของโดดเด่น ท้าตีท้าต่อยอยู่แล้วครับสไตล์ของทางด้านโดดเด่น พยายามจะขยับมาป๊อปอายอู้ยเจอด้วยฮุกซ้ายครับ โอ้ย โดนเลยครับอ่าป๊อปอายเจอฮุกซ้ายของโดดเด่นเข้าไปนี่ออกอาการให้เห็นเหมือนกันเอาละครับ
ต้องบอกว่ามีดีเหมือนกันครับ ไม่แน่ไม่นอนครับ
จิ้มซ้ายลงล่าง ป๊อปอายขยับเบียดครับพยายามจะสับไปที่ต้นขาซ้ายครับเอาคืนเลยครับ หมัดหนึ่งสองของป๊อปอายครับและเข้าใน
ขวางหน้าครับวงในต้องบอกว่านี่คือของทีเด็ดเลยครับ
ของทางด้านป๊อปอาย หมดยกที่หนึ่งครับ
ครับกลับมาติดตามกันต่อครับคู่คำของรายการครับ
จังหวะฮุกซ้ายของทางด้านโดดเด่นครับ
ทำเอาป๊อปอายนี่ขาสั่นไปเหมือนกัน
จังหวะฮุกของแกนี่ต้องบอกว่ามานี่
นี่แหละแกทิ้งทั้งไหล่เลยครับกะเอาทีเดียวอยู่เลย

โอ้โหถากบริเวณใบหน้าไปนิดเดียวครับ

แต่ยังดีครับที่ป๊อปอายฟิตซ้อมมาอย่างเต็มที่ครับ

โอ้แต่มีอาการเข่าอ่อนให้เห็นเหมือนกันครับ
นี่แหละครับลิงลมปยุทธภูมิครับ

พยายามจะตบด้วยหมัดหนึ่งสองแล้วก็ล็อกในครับป๊อปอาย
เด้งด้วยเขาขวาในจังหวะขวางหน้า
เอาของถนัดมาใช้แล้วครับทางด้านป๊อปอาย

พยายามจะตีเจาะเข้าหน้าขา
โดดเด่นเสียบด้วยเขาขวาเหมือนกันครับ
พยายามจะล็อกคอกดเอาไว้ครับโดดเด่น
สนุกเลยครับอย่างนี้ดูครับจังหวะตบด้วยหมัดฮุก
แต่ละหมัดที่โดดเด่นแกออกไปครับ
โอ้โหหวังเอาทีเดียวให้อยู่ครับ
ดอกคนละทีเลยครับโดดเด่นก็ไม่สนเลยครับ
พยายามจะปักปักศอกแล้วทิ้งด้วยหมัด
นี่ครับโดดเด่นสวนด้วยหมัดเหมือนกัน

น่าจะไปอยู่ในหัวใจของใครหลายคนครับ
โอ้โห ชกเอามันชกเอาสนุกครับ
แพ้ชนะไม่รู้แล้วครับโดดเด่น
แกต่อยเอาสนุกครับฟ้าใหม่พยายามจะวางซ้ายหน้า

ทรงมวยอาจจะไม่สวยครับ
ซ้ายหลุดเจอเสียบใน
อยากจะเล่นงานฐานล่างเจอศอกขวาของป๊อปอาย

ขยับเดินลุยต่อครับเจอ
ทีบ ตบด้วยฮุกซ้ายเสียบด้วยเข่าซ้ายคืน

เด่นพยายามจะโอ้ยเต็มใบหน้าเลยครับ

ดียังมีทีเด็ดครับโดดเด่น
โอ้โหจังหวะวางต่อยหมัดขวาของแกนี่ต้องบอกว่าอันตรายเหมือนกันครับ

กาวทีเดียวอยู่เลยครับคุณสุภชิน
นี่ครับฮุกซ้ายนี่อันตรายจริงครับ

ซ้ายอาศัยความเร็วแล้วครับป๊อปอาย

ผู้ชมครับผ่านไปสาม ผ่านไปสามยกครับ
ต้องบอกว่าสถานการณ์นี้ดุเดือดเลยครับ
ด้านโดดเด่นครับ
สมชื่อครับแกมีลูกหมัดอย่างนี้แหละครับที่โดดเด่นเหลือเกินครับ
จังหวะทิ้งด้วยซ้ายทั้งไหล่ครับ
เอาทีเดียวให้อยู่ครับหุกซ้ายหลุดไป
เจอกดลงมาเสียบใน
แต่นี่ครับหมัดขวาของโดดเด่นดูครับ

หน้าสะบัดเป็นลำตัดไม่ประยูนเลยครับ
โอ้โหแต่ยังทนได้ครับป๊อปอาย

กับโดดเด่นเทศบาลจานแสนชัย
ถีบด้วยซ้ายครับป๊อปอาย

จังหวะวางแข้งขวาของโดดเด่นเจอตัดล่าง
มาว่ากันต่อเรื่องท้อเรื่องถอยนั้นไม่มีอยู่แล้วครับ
โดดเด่นเกี่ยวแล้วพยายามจะคืนด้วยแข้งขวาครับ
ทีต่อทีครับพยายามจะอาศัยจังหวะโอ้ยแม่เจอก้านคอครับ
เรียบร้อยเลยครับ แข้งซ้ายของป๊อปอายครับ
เตือนมาหลายครั้งแล้วครับ โอกาสตกครับ
หลุดนิดเดียวครับ ที่จริงแล้วเตือนมาตั้งแต่ยกแรกนะครับ
แข้งซ้ายเป็นแข้งซ้ายหน้าที่ดีดถากใบหน้าของทางด้านโดดเด่น
แต่ยกนี้เป็นผลจนได้ครับโอ้โดดเด่นครับ
เจอแข้งซ้ายพาดเข้าก้านคอเต็มครับเดี๋ยวดูครับ
จังหวะแรกแข้งทีต่อทีครับเก็บได้ครับป๊อปอาย
ดาบแรกเก็บได้ดาบที่สองก็เก็บได้ครับ แล้วมาเจอดาบสามครับ
นี่ครับหนึ่งครับเก็บได้ โดดเด่นพยายามจะเตะซ้ำเข้าไปอีกทีครับ
พออายเกี่ยวปุ๊บยกซ้ายเตะเขาเลยครับน้ำกระจายเลยครับ
ว่าเป็นช็อตที่สวยงามจริงๆครับช็อตนี้ของป๊อปอายสมศักดิ์ก่อสร้างเขาทำได้สำเร็จครับ
ไปบนเวทีครับ โอ้โหโดนเตะเข้าที่ก้านคอเต็มๆเลยนะครับ
เราไปลุ้นกันดีกว่าว่ารางวัลของเราจะแตกหรือไม่ It's time for Fight the Prize. Ladies and gentlemen, after three rounds of action, we have a winner.
Knockout is Red Corner ป๊อปอายสมศักดิ์ก่อสร้าง คุณผู้ชมครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ
รองคู่เอกยังรอท่านผู้ชมอยู่ในช่วงหน้ากับรายกา